จริงๆแล้วในเฟรมนั้นคือไม่มีเราอยู่แล้ว

ยังไม่กล้าที่จะคุยกับใครมากค่ะ
ก็คือไม่กล้าที่จะคุยกับใครมากก็
เขาก็จะแบบแสดงความยินดีกับเรามากกว่าว่าแบบเก่งมากเลยเราไปทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม พี่เจนนี่ได้มีโอกาสแสดงความยินดีอะไรกับเราบ้างไหมคะพูดหรือว่าดีใจอะไรกับเราไหม
คือตอนที่ตันไปงานนะคะคือมันเกือบจะเริ่มงานแล้ว
อย่าไปโจมตีพี่เขาเลยค่ะเพราะว่าบางทีแล้วแบบมันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดมากกว่า

ตอนนี้เห็นมีข่าวว่าพี่ก้าวจะมาดูแลเราเป็นผู้จัดการอะไร

ค่ะก็คือพี่ปุ้นกับพี่นุ่มก็ดูแลตันเหมือนเดิม
คือตันก็สนิทกับทางพี่ใหม่พี่ก้าวอยู่แล้ว
พี่เขาเอ็นดูตาลค่ะก็ตั้งแต่แรกแล้ว
ตั้งแต่ยังไม่ได้แบบประกวดอะไรอย่างนี้

ก็แบบเราก็ได้ไปกินข้าวไปคุยไปเล่นกันบ่อยเฉยๆค่ะ

ปรับตัวอะไรยังไงเยอะไหมคะแบบงานรุมยิ่งกว่างานบันเทิงบันเทิง
ก็ตอนนี้ยังแบบไม่ได้พักเต็มที่เลย
แต่ทางพี่ก้าวเองไม่ได้ ทาบทาม ไม่ค่ะ

ไม่ค่ะไม่มีไม่มีจริง

ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็แบบทางกองทางพี่นุ่มเองก็หางานมาจนเต็มหมดแล้ว กับทางกองนี่คือเป็นเป็นสัญญา ระยะเวลากี่ปี ใช่ สามค่ะสามปี อะน้ำตาล

หนูอาจจะแบบว่าเป็นคนหน้านิ่งแล้วแบบดูเหมือนหญิงมั้ง

เพราะว่าคือตันเป็นคนที่โดนเรื่องหญิงเยอะมาก
ตั้งแต่เข้ามหาลัยแล้ว
ก็คือแบบว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักใคร

ก็คือหน้านิ่งปกติของตานะคะ

ก็นิดก็นิดก็คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเจอข่าวอะไรอย่างนี้
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เป็นการปรับตัวของเราด้วย
อาจจะแบบต้องยิ้มน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ต้องยิ้มมากฝึก ฝึกยิ้มฝึกอะไรมาก ใช่ค่ะ

ฝึกยิ้มฝึกยิ้มไว้มาก
ใช่ค่ะก็ต้องฝึกยิ้มนิดนึง

เวลาที่สุดท้ายมีเวลาที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุ